อยู่วิทยาที่ขับรถพุ่งชนดาบตำรวจวิเชียนจนเสียชีวิต

แล้วอายการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้อง
ทำให้เกิดคำถามในสังคมตามมาเยอะมากนะคะ
จนมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อตรวจสอบ
ก็มีคณะทำงานทั้งในส่วนของตำรวจอายการ
คณะทำงานที่นายกรัฐมนตรีให้แต่งตั้งขึ้นมาวันนี้ค่ะคณะทำงานในส่วนของอัยการได้มีการแถลงนะคะถึงผลการพิจารณาคือทางอัยการชี้แจงแบบนี้
ว่าคดีนี้ถือเป็นคดีที่ยังไม่ได้โอ้โหเสร็จสิ้นไปแล้ว
แบบไม่สามารถฟ้องร้องอะไรกันได้ต่ออีกแล้วนะคะทางอายการท่านให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
คือคดีนี้รองอายการสูงสุดในเนธนาคศุกร์เป็นคนเซ็นคำสั่ง
กรณีไม่ฟ้องนายบอสอยู่วิทยาข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถทำอะไรได้ต่ออีกนะคะ
เพราะหลังจากตรวจสอบแล้วพบว่าคดียังไม่ถึงที่สุด
อายการท่านบอกว่าให้ใช้คำนี้นะคะคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุด
ดังนั้นเมื่อมีพยานหลักฐานใหม่ที่น่าจะทำให้สารลงโทษผู้ต้องหาได้
ก็เลยมีความเห็นว่าสามารถสอบสวนต่อไปได้
เพราะยังเหลืออายุความอีกเจ็ดปีนะคะครับทั้งเรื่องของความเร็วรถ
ตามความเห็นของผู้เชี่ยวชาญอันนี้ถือเป็นหลักฐานใหม่
ซึ่งไม่เคยอยู่ในสำนวนคดีนะคะอันนี้คือหนึ่งเรื่อง
ส่วนเรื่องที่สองค่ะก็คือผลการตรวจเลือดของในบอสอยู่วิทยา
ที่ไปเจอสารประเภทโคเคนมีอยู่ในสำนวนคดี
แต่พนักงานสอบสวนไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
ดังนั้นสองประเด็นนี้ค่ะสามารถที่จะสอบสวนเพื่อดำเนินคดี
บอสอยู่วิทยาต่อไปได้นะคะดังนั้นคณะทำงานของอายการชุดนี้
ก็จะส่งข้อเสนอแนะนี้ไปให้อายการสูงสุด
พิจารณาให้แจ้งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับในบอสต่อไปค่ะ
คณะทำงานของเราตรวจสำนวนโดยละเอียดแล้วไม่มีหลักฐานชิ้นนี้
ไม่มีข้อเท็จจริงใดซึ่งจากดรสะทน
นี่คือพยานหลักฐานใหม่ตามนัยยะปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดวิอาญา
เป็นพยานสำคัญและจะนำไปสู่การพิสูจน์ผิดถูกคดีนี้ได้
ทางคณะทำงานจึงมีความเห็นกราบเรียนท่านอายการสูงสุด
ให้แจ้งไปยังพนักงานสอบสวนให้เริ่มต้นสอบสวนคดีนี้ใหม่
เพื่อดำเนินคดีในบอสในข้อหานี้ต่อไป
ในส่วนเสพโคเคนยังไม่มีการแจ้งข้อหาไม่เดิมที
ก็จะแจ้งให้ดำเนินคดีควบคู่กันไป
นี่ค่ะดังนั้นมีสองประเด็นหลักนะคะ
ที่ทางพนักงานสอบสวนจะสามารถสอบสวน

ก็คือเรื่องของความเร็วรถและเรื่องของการพบโคเคนในร่างกาย
แต่มีคำถามต่อค่ะว่าแล้วแบบนี้
ใครจะเป็นคนเดินหน้าฟ้องร้องเอาผิดในบอสต่อ
เพราะว่าญาติของดาบตำรวจวิเชียนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยค่ะ
เขาก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขาไม่ติดใจเอาความอะไร
เรื่องคดีก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
เพราะในส่วนของครอบครัวเขาก็ได้รับการเยียวยาแล้ว
แล้วแบบนี้ใครจะเป็นคนฟ้อง
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีบอกว่า
ถ้าญาติของผู้เสียชีวิตไม่ฟ้องอายการสามารถฟ้องแทนได้ค่ะ
อยากให้สังคมเข้าใจแบบนี้นะคะว่าคดีนี้ต้องใช้คำว่า
คดียังไม่ถึงที่สุดถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้อายการจะมีคำสั่งเสร็จเด็ดขาดไม่ฟ้องก็ตาม
ดังนั้นนะคะเมื่อมีพยานหลักฐานใหม่ก็สามารถส่งเรื่องไปให้พนักงานสอบสวนดำเนินการต่อได้ค่ะ
เจ้าทุกข์ไม่ต้องมันเป็นความผิดที่ไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวแผ่นดินเป็นเป็นผู้เสียหายพนักงานอัยการก็ทำหน้าที่แทนไปคืออย่าอย่าไปห่วงว่าใครจะฟ้องเอาว่าถ้าพยานหลักฐานพิสูจน์ได้ฟ้อง อัยการมีหน้าที่อย่างคนฟ้องสองคนคือผู้เสียหายกับพนักงานอัยการครับ
เท่ากับว่ามีสองประเด็นที่จะสามารถไปตรวจสอบไปฟ้องใหม่ได้
คือความเร็วรถในขณะนั้นกับเรื่องของสารเสพติดในร่างกาย
เอาเรื่องความเร็วรถก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องพยานหลักฐานใหม่เกี่ยวกับความเร็วรถนะครับคณะทำงานของอายการพิจารณาสำนวนความเร็วที่อัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับ
เพราะมีความเห็นของตำรวจซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระบุว่าความเร็วรถเฟอรารี่
ที่ในบอสอยู่วิทยาขับในคืนวันนั้นไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยได้พิจารณาความเสียหายของรถทั้งสองคันเมื่อเฉียวชนกันคือรถจักรยานยนต์ของดาบวิเชียนด้วยเนี่ยนะครับ
แต่ไม่ได้ใช้การคำนวณซึ่งน่าเชื่อถือมากกว่าเรื่องของประจักษ์พยาน
เพราะฉะนั้นคณะทำงานของอายการเห็นว่าขณะนี้ปรากฏพยานหลักฐานสำคัญคือการคำนวณความเร็ว ของอาจารย์สะทน
วิจารณ์วรรณลักษณ์อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่ให้ข้อเท็จจริงผ่านสื่อมวลชนว่า
ขณะเกิดเหตุได้ไปทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านวิชาการให้กับกองพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะฮะเมื่อปีห้าห้า
โดยร่วมกับพันตำรวจโทษธนสิทธิ์แตงจันทร์ ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปดูกล้องวงจรปิดวัตถุพยาน
เพื่อนำมาคำนวณความเร็วรถเฟอรารี่ของนายวรยุทธ์แล้วก็ทำรายงานส่งให้กับกองพิสูจน์หลักฐานไปใช้ประกอบคดี
ซึ่งอาจารย์สะทนเนี่ยยืนยันว่ารถของนายวรยุทธ์ ขับด้วยความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ปรากฏว่าข้อมูลตรงนี้มันไม่อยู่ในสำนวนการสอบสวน
รวมถึงการให้สัมภาษณ์ของนายสามารถราชพลสิทธิ์ ที่บอกว่า เป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการคิดคำนวณหาความเร็วของรถ
แล้วก็ระบุว่าน่าจะมีความเร็วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นพยานสำคัญที่จะทำให้ศาลลงโทษนายวรยุทธ์เรื่องความเร็วรถขับรถเร็วได้ตามที่กฎหมายกำหนด
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของการพบสารแปลกปลอมหรือว่าโคเคนในร่างกายของในบอสอยู่วิทยานะคะ
พนักงานสอบสวนไม่เคยแจ้งข้อกล่าวหาการเสพยาเสพติดอยู่ในสำนวนคดี
ทางท่านรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญานายชาญชัยชลานนท์นิวัฒน์บอกแบบนี้นะคะ
ผลจากการตรวจเลือดของในบอสในชั้นพนักงานสอบสวนและพนักงานอายการไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ในเรื่องของการเมาสุรา
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เมาขณะเกิดเหตุ
เพราะการเจาะเลือดพบว่ามีสารอยู่สองตัวจากสี่ตัวในร่างกายที่มีนัยสำคัญก็คือเบนซอยเลโคนีนและโคคาเอชเชอรีน
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่ใช่ยาเสพติดแต่ว่า เบนซอยเลโคนีนเป็นสารที่เจอในร่างกายเมื่อร่างกายทำปฏิกิริยากับโคเคนค่ะ
ดังนั้นถือว่ามีการเสพโคเคน

จะพบสารนี้กรณีเสพโคเคนพร้อมกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
พนักงานสอบสวนได้สอบสวนผู้เชี่ยวชาญว่าจะยืนยันได้หรือเปล่าว่าสารสองตัวนี้ หมายถึงมีการเสพโคเคน
แพทย์วิชาญเปรี้ยวนิ่มบอกว่าก็ไม่ได้สามารถยืนยันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
งานของอายการมีความเห็นว่าประเด็นนี้ยังไม่ชัดเจน
เสนอว่าควรสอบประเด็นนี้เพิ่มเติมค่ะ
แพทย์ยืนยันว่าก่อน ก่อนที่จะมีการไปเจาะเลือดก่อนหน้านั้นหลายๆวันได้ให้ยา แอมม็อกซี่กับตัวผู้ต้องหาที่หนึ่งในขณะที่ไปรักษาฟันเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำไม
สำนวนนะครับหรือแม้แต่พนักงานสอบสวนจึงไม่ได้ดำเนินคดีในข้อหา การเสพยาเสพติดซึ่งแต่อย่างไรก็ดีนะครับ

เราเห็นว่าเรื่องนี้จะต้องไปเข้าสู่กระบวนการสอบสวน
ว่ามันเกิดขึ้นจากการเสพยาปฏิชีวนะ
หรือเกิดจากการเสพโคเคน
เรื่องนี้นะคะท่านรองอธิบดีอัยการชันชัย
ก็บอกเลยว่าคดีนี้เห็นถึงปัญหา
ว่าระบบมีช่องโหวหลายจุดจริง
การทำงานของพนักงานสอบสวน
และการทำงานของพนักงานอายการเอง
ที่ควรจะร่วมกันสอบสวนอย่างทันท่วงที

ถ้าเจาะเลือดทันทีเดี๋ยวนั้นผลอาจจะไม่เป็นแบบนี้

เปิดโอกาสให้ผู้ต้องหาสามารถร้องขอความเป็นธรรม
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ก็เลยทำให้เสียเวลาในการพิจารณาคดี
เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้องมีการพิจารณา
ปรับเปลี่ยนกระบวนการร้องขอความเป็นธรรมกันใหม่ค่ะ
ทีนี้เมื่อเรื่องมันมาถึงณขณะนี้เนี่ย
คืออายการมีคำสั่งไม่ฟ้อง ตำรวจก็ไม่เห็นแย้งนะครับ
ซึ่งตำรวจเขาก็จะมีกรรมการในการตรวจสอบของเขาว่า

คณะทำงานของอายการบอกว่า
จะพิจารณาด้วยก็คือคำสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด
ของนายเนธนาคศุกร์ว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่

ซึ่งคณะทำงานพิจารณาแล้วเห็นว่า
เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องแล้ว
เพราะสั่งไปตามพยานหลักฐาน
ที่พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนและสอบสวนเพิ่มเติม

หรือที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนมาสั่งคดี
หรือเป็นการใช้ดุลพินิษฐ์สั่งคดีไปตามอำเภอใจ
และได้เสนอสำนวนให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เพื่อตรวจสอบและถ่วงดุลการสั่งคดีของพนักงานอายการ
ซึ่งต่อมาผู้ช่วยพบตรที่เขาพิจารณาด้านนี้แทน

ส่วนที่ถามว่าเมื่อสำนวนไม่สมบูรณ์
แล้วอายการสั่งไม่ฟ้องได้อย่างไรนั้น
คณะทำงานไม่สามารถไปก้าวล่วงอำนาจได้
แต่ทำได้แค่เสนอให้อายการสูงสุด
สิ่งที่คณะทำงานเราเห็นคือว่า
คดีนี้ยังไม่จบ เพราะมันมีพยานหลักฐานใหม่คือ
ไม่ใช่ประเด็นที่วินิจฉัยไปแล้วให้พนักงานสวนไปเริ่มต้นตรงนั้น

เพราะฉะนั้นถ้าไปเถียงเรื่องดุลพินิจเนี่ยทำไมใช้อย่างนั้น

ตอบแทนไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของดุลพินิษฐ์ของท่าน
และถ้ามีกฎหมายรองรับการใช้ดุลพินิจของท่าน
ส่วนอีกหนึ่งคดีที่ควบคู่กันไปกับคดีของในบอสอยู่วิทยา
ก็คือคดีการเสียชีวิตของนายจารุชาติมาสทอง

เพราะนายจารุชาติเป็นหนึ่งในพยานปากสำคัญในคดีของในบอสอยู่วิทยา
เพราะเป็นคนที่ออกมาบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์
เห็นเหตุการณ์ว่าในบอสขับรถไม่ได้เร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
แล้วนายจรุชาติประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเพราะว่าขับขี่รถจักรยานยนต์
ชนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายสมชายเนี่ยนะคะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะแพทย์นิติเวชชี้ชัดแล้วว่าการเสียชีวิตของนายจารุชาติ
เกิดจากการที่มีเลือดออกที่ฐานสมองเป็นจำนวนมาก
เกิดจากการสะบัดช่วงลำคออย่างรุนแรงแล้วลากไปกับวัตถุผิวหยาบ

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับกู้ภัยที่เป็นคนแรกที่ไปช่วยเหลือนายจารุชาตินะคะกู้ภัยคนนี้บอกว่าทันทีที่เห็นร่างของนายจารุชาติก็คลำดูชีพจรไม่มีชีพจรตั้งแต่ที่จุดเกิดเหตุแล้วนะคะก็พยายามจะปั๊มหัวใจ
รีบส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
คือตอนนั้นณจุดเกิดเหตุเห็นแค่นายจารุชาติมีเลือดออกจากปากจากจมูก
ไม่เห็นร่องรอยที่คอและที่หัวไหล่ค่ะ
คือนอนนอนอยู่ตรงนั้นได้ครับคือจะปกติ
ก็จะมีแค่ตรงจมูกกับปากที่เลือดออกขนาด
ช่วงคอเนี่ยก็ปกติเหมือนกัน
ช่องคอนี่คือไม่ได้ดูครับ ไม่ได้ดูคือจะปั๊มปั๊มที่เกิดเหตุปุ๊บ
แล้วก็จะใส่ ที่ดามคอ แล้วก็ลองสไปเดอร์บอร์ด
เพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายล้อรถของโรงพยาบาลมหาราชเข้าที่เกิดเหตุ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไปวัดระยะจุดเกิดเหตุ
นายจรุชาติประสบอุบัติเหตุนะคะ
เพื่อพิสูจน์ทราบความเร็วรถของรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันที่ชนกันนะคะ
ก็จะอ้างอิงจากภาพในกล้องวงจรปิดแถวนั้นด้วยที่เราให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ในช่วงเวลาเกิดเหตุนะคะไปวัดระยะและเทียบเคียงกับภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
ซึ่งผลจากการวัดระยะเนี่ยก็จะนำไปคำนวณความเร็วของรถได้
ก็จะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดทุกตัวที่อยู่ระแวกนั้นกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัด
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ค่อนข้างชัดเจนส่วนเรื่องคดีเนี่ยค่ะ
ตำรวจจะออกหมายเรียกพยานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตัวของนายจารุชาติ
ไม่ว่าจะเป็นคนสนิทคนใกล้ชิดในจ้างมาสอบปากคำในฐานะพยานนะคะ
เพื่อคลี่คลายทุกประเด็นสงสัยค่ะคาดว่าเดี๋ยวจะออกหมายเรียกภายในสัปดาห์นี้ล่ะค่ะ
เป็นหนึ่งในสองพยานที่บอกว่าขับรถตามหลังรถของนายบอสอยู่วิทยาวันนั้น ใช่ค่ะ
แล้วในบอสอยู่วิทยาขับรถไม่ได้เร็ว อืม
นี่ถ้าอายการฟ้องใหม่เกี่ยวกับเรื่องความเร็วรถแบบนี้จริงนะ
เท่ากับว่าพยานที่เห็นเขาในวันนั้นว่าขับรถไม่ได้เร็วแบบร้อยกว่าเนี่ย
แค่ห้าสิบหกสิบเนี่ยก็จะเหลือคนเดียว ค่ะ
คือคนที่เป็นทหารอากาศ นะฮะ